ส่วนเรื่องของการเมืองนะคะจบลงแล้วค่ะ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจสิบรัฐมนตรี

วันนี้วันที่สี่คือวันลงมติ
สรุปแล้วเนี่ยนะคะก็เป็นไปตามคาดแหละค่ะ
เพราะว่าคะแนนเสียงของฝั่งรัฐบาลมีมากกว่าสิบคนผ่านฉลุย
นายอนุทินชาญวิรากูลเป็นคนที่มีคะแนนเสียงไว้วางใจมากที่สุดนะคะ
คะแนนเสียงของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ต่อ สองร้อยเอ็ด งดออกเสียง หก เสียงด้วยกันค่ะ
คะแนนเสียงของนายประวิตรขออภัยนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ได้รับความไว้วางใจด้วยคะแนน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เสียงต่อ สองร้อยสี่ เสียงงดออกเสียง สี่ ค่ะ
ซึ่งไปเท่ากับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ซึ่งในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะร้อยเอกธรรมนัสได้เสียงไว้วางใจต่ำที่สุดค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้คะแนนเสียงไว้วางใจ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ต่อ สองร้อยหก งดออกเสียง สาม นะคะ
ซึ่งก็ไปเท่ากับพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายนิพนธ์บุญญามณี
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะได้คะแนนเสียงไว้วางใจ
เท่ากับนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ
นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้คะแนนเสียงไว้วางใจ สองร้อย
ต่อ สองร้อยสิบสอง งดออกเสียง ห้า ไม่ลงคะแนนเสียง หนึ่ง ค่ะ
สำหรับรัฐมนตรีที่ได้คะแนนไว้วางใจน้อยที่สุดนะคะ
นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ได้คะแนนไว้วางใจ สองร้อยห้าสิบแปด ต่อ สองร้อยสิบห้า งดออกเสียง แปด เสียง
หลังจากการลงมตินายกรัฐมนตรีได้กล่าวขอบคุณนะคะ
หลังจากที่การลงมติไม่ไว้วางใจเนี่ยผลมันออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
แต่ก็ระบุว่าเนื้อหาการอภิปรายหลายเรื่องเป็นประโยชน์
อย่างไรก็ตามเรื่องไหนเป็นสิ่งที่ดีรัฐบาลจะดำเนินการต่อไป
ส่วนการปรับคณะรัฐมนตรีว่าอย่างไรฟังเสียงนายกค่ะ ก็ขอบคุณทั้งท่านประธานรัฐสภา รัฐสภานะครับสมาชิกผู้ทรงเกียรติทั้งหลายทุกคน เราไม่ใช่ศัตรูกันอยู่แล้ว วิธีทางทางการเมืองก็ว่ากันไปนะครับ ก็ขอบคุณที่ทำให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนะครับขอความ
รักความสามัคคีกลับคืนมาให้ประเทศของเราให้มากที่สุดนะครับ นอกจากนี้ผู้สื่อข่าว
ถามนายกถึงกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าพบ
นักข่าวก็ถามว่าท่านคะเมื่อวานเนี้ยพบตรเข้าพบเนี่ย

นายกก็ตอบว่าก็คุยกันเรื่องสถานการณ์ภายนอกนั่นแหละ
เมื่อถามว่าการชุมนุมวันนี้จะต้องจับตาอะไรเป็นพิเศษไหม
นายกรัฐมนตรีไม่ตอบคำถามนี้นะคะแล้วก็เดินขึ้นรถออกไปเลย
นายอนุทินรัฐมนตรีผู้ซึ่งได้คะแนนเสียงไว้วางใจมากที่สุด
นักข่าวบอกว่าโอ้โหสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะ
ท่านเองก็บอกว่าขอบคุณนะเจ้าของคะแนนเสียงต่างเนี่ย
คาดว่าที่ได้คะแนนมากก็เพราะได้ชี้แจงชัดเจนลบล้างข้อกล่าวหา
สำหรับการลงคะแนนเสียงไม่ไว้วางใจนายอนุทินพบว่า
มีสี่สสจากพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นฝ่ายค้านลงมติไว้วางใจนายอนุทินด้วย
โดยมีรายงานว่าทางพรรคเตรียมลงโทษด้วยการงดร่วมกิจกรรมของพรรค
แต่ไม่ถึงขนาดไล่ออกจากพักนะคะ
ส่วนนายพิธาลิ้มเจริญรัฐค่ะซึ่งเป็นฝ่ายค้านนะคะ
หัวหน้าพักก้าวไกลที่มีชื่อว่าไม่ลงคะแนนเสียงไม่ไว้วางใจร้อยเอกธรรมนัฐ
ให้สัมภาษณ์ชี้แจงว่าเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ซึ่งขอยืนยันว่าตัวเองตั้งใจโหวต
โหวตไม่ไว้วางใจสิบรัฐมนตรีทุกคนนั่นแหละ ซึ่งมันเป็นปัญหาเรื่องของเครื่องลงคะแนนเสียงหรือเปล่านะคะ
คุณพิธาก็บอกว่าให้กลับไปเช็คหน่อยนะคะ
แม้ว่าศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาปิดฉากลงไปแล้วแต่ว่าด้านนอกสภา
วันนี้ค่ะเขามีนัดชุมนุมกันสองจุดด้วยกันในกรุงเทพมหานครนะคะ
ในช่วงเวลา สิบห้า นาฬิกาพร้อมกันเลยก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและที่กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเขานัดหมายกันที่บริเวณหน้าอาคารรัฐสภาค่ะ